อยากจะไปนะครับสร้างเนื้อสร้างตัว

เฮ้ยสงสัยเพราะเราเปิดร้านอาหารเปล่าวะ

เปลี่ยนไปร้านทำเล็บเปลี่ยนเป็นร้านทำเล็บ
พวกก็มาลื้อหลังคาไปอีกครับ

คือลูกค้าทำงานให้ลูกค้า
ซึ่งให้ได้มากรอกเกรกกรอกเกรกอยู่ตรงนี้
เราก็ไม่รู้อะ
จะถ่ายวีโอกันเถอะ เราตายไปเลยต้นมาตั้มอยู่บนหลังคาเออ

มันมาทำอยู่บนหลังคา นะครับ ค่ะ
นี่มาแกะหลังคาเขาดื้ออย่างนี้เลยเหรอ?

พี่แข็งจริง

โอ้โหผู้หญิงเขาก็กลัวดิน้องสาวกับหลานสาว
ร้านนี้เขาก็กลัวสินะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
บนเกาะพงันจังหวัดสุราชธานี
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพเกาะพงันใช่ไหมนะครับ

เจ้าของร้านที่เกาะพงันให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
ร้านนี้เนี่ยเธอซื้อมาหลายปีแล้วนะครับจนปีก่อนนะครับมาเปิดร้านอาหารชื่อร้านอาหารอนัตตา แล้วพอเดือน อืม
กราคมเธอนะครับนะฮะกับสามีเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์นะกลับมาที่ร้าน
ถูกเพื่อนบ้านเป็นผู้ชายคนนี้แหละดักทำร้าย

สามีของเธอก็กลับถูกเพื่อนบ้านต่อยต่อหน้าตำรวจอีก
เพื่อนบ้านอ้างว่าสามีเธอน่ะไปยุ่งเกี่ยวกับเมียเขา
แล้วก็ด้วยความกลัวก็นะครับจะเกิดอันตรายถึงชีวิต

ปิดร้านกลับไปอยู่จังหวัดตรังก่อนนะครับ
แล้วก็แบ่งพื้นที่ร้านอาหารให้เช่าไปนะครับ
อีกส่วนก็คือให้น้องสาวเปิดร้านทำเล็บ
กระทั่งมีการมาลื้อหลังคานี้
แล้วอยากจะนะครับเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
และคดีที่แจ้งไปขอให้คืบหน้าหน่อย
แต่ถ้าพี่ผู้ก่อเหตุที่มาแกะหลังคาเขาแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กอยู่
อยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญครับ